คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะที่บุรีรำเหตุเกิดจากเงินพันห้าค่ะ

ถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายแผลเต็มตัวเลยค่ะ
เพราะว่าไปยืมเงินมา
เขาบอกว่าเขายืมมาเขาพร้อมจะคืนนะ

เขาเปิดแผลให้ดูค่ะในกิจนามสมมุตินะคะ
เขาบอกว่านี่ไงสิ่งที่เขาโดน โดนเตะโดนต่อยโดนปืนจ่อขู่ฆ่า ครับ
เขาเล่าให้ฟังตอนเช้าสี่มิถุนายนรุ่นน้องที่รู้จักกันบอกว่า
ให้ไปรับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำ ครับ
พอไปถึงมีวัยรุ่นสามคนอายุยี่สิบถึงสามสิบเนี่ยค่ะ
หนึ่งในนั้นคือในตองขี่รถจักรยานยนต์ตามเข้ามาที่รีสอร์ท
เดินเข้าไปหาในห้องพักที่น้องคนนี้โทรให้ไปรับอะค่ะ
องกับพวกยืนขวางแล้วบอกเลยว่าถ้าไม่คืนเงินพันห้าก็ไม่ต้องไปไหน
แล้วก็พากันเตะต่อยทำร้ายร่างกาย
ตองคนนี้เอาปืนเจาะหัวเลยนะคะ
บังคับให้ในกิจนามสมมุติหาเงินที่ยืมไปพันห้ามาคืนให้ได้
อีกคนนึงเอามีดฟันที่หัวก็เลยตะโกนค่ะบอกว่าขอโทรศัพท์หาพ่อได้ไหม
เดี๋ยวจะยืมเงินพ่อมาคืนให้
พอพ่อมาถึงก็ถูกพาไปขังไว้ในบ้านอีกหลังหนึ่งที่อำเภอระหารทราย ครับ
ก็หาจังหวะหนีมานะคะ แต่ประเด็นคือรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปอะคือตัวหนีมาได้เจ็บนะคะเจ็บและหนีมาได้

เหตุที่เขามาอุ้มเราไปทำร้ายเนี่ย ถามหน่อยว่า ไปติดหนี้ติดสินอะไรกัน
เรื่องเงินนะพี่เรื่องเงินผมเบิกเขามาซ่อมโทรศัพท์ก็คือแบบยังไงอะ
เขาปล่อยเงินกู้ประมาณนี้แบบเชิงว่าเงินกู้อะพี่

อ่าเท่าไหร่เขาบอกว่าพันห้าเขาบอกว่ามีตอนไหนค่อยให้พี่ก็ได้
ครับเขาไม่ได้ว่ามีสัญญามีอะไรนะพี่
เขาบอกเออสัญญาด้วยใจเดี๋ยวมีเมื่อไหร่ให้พี่ก็ได้พี่ไม่ว่าหรอก
ครับ แต่ประมาณว่าอย่าให้พี่ตามประมาณเนี้ยอืม
ผมก็จะหกจะสี่เดือนแล้วนะพี่ที่ผมไม่ได้จ่ายเขาที่ผมแบบหลุดมาเนี่ย
แล้วเขาทวงไหม ไม่เขาก็ไม่เห็นทางมาทวงมาทานอะไรนะพี่
เหมือนว่าแบบยังไงเขารอทีเดียว
แล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นไหม

ในกิจนามสมมุติคนนี้นะคะบอกว่าเป็นหนี้จริง
ครับไม่ได้คิดจะเบี้ยวมาทำร้ายกันขนาดนี้มันเกินไปหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบหลบซ่อนไม่กล้านอนบ้าน

เป็นขาใหญ่ในพื้นที่กลัวว่าจะบุกเข้ามาทำร้าย
คือเขาก็บอกว่ามันรุนแรงเกินไปนะคะ
ไหนจะปืนมาข่มขู่ไหนจะทำร้ายเขา
ก็พ่อของคนเจ็บก็เลยบอกว่านี่ยังดีนะลูกหนีมาได้
นี้คนในครอบครัวก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงอยากให้ตำรวจติดตามตัวคนที่ก่อเหตุแล้วก็เอารถจักรยานยนต์คืนมาด้วยนะคะ ครับ นี่จักรยาน
ยนต์นี่แพงกว่าเงินพันห้า อืม ใช่ค่ะมายึดรถเข้าไปอะค่ะ